คุณผู้ชมครับมาดูที่เป็นพาดหัวหน้าหนึ่ง
พิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้พาดหัวใหญ่เลยนะ
หลิวเต๋อหัวตกม้าบาดเจ็บโดนเหยียบเข้าที่เอว
ซ้ำเข้าไปอีก คืออ่านพาดหัวแล้ว
เชื่อว่าสาวหลายคนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลย
เป็นห่วงเป็นห่วงโอ้โหพระเอกสุดฮอตในอดีต
ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะรุ่นเราเรารุ่นคุณทันไหม ทันทัน

รุ่นผมเนี่ยโอ้โหดังมากนะครับ

ยังดังอยู่แต่อุบัติเหตุครั้งนี้เขาบอกเกิดที่เมืองไทย

แต่ว่ากลับไปรักษาตัวที่ฮ่องกง

โดยเป็นเหตุการณ์ที่มีการปล่อยภาพออกมา

ทีมแพทย์และพยาบาลกำลังเคลื่อนย้ายตัวหลิวเตอหัว
ในย่านแฮปปี้วาเล่ของฮ่องกง
สื่อท้องถิ่นของฮ่องกงรายงานความคืบหน้ากรณีพระเอกดังของฮ่องกง
คุณหลิวเต๋อหัวหรือว่าแอนดี้หลิว
ประสบอุบัติเหตุตกม้าบาดเจ็บสาหัส
ระหว่างการถ่ายทำโฆษณาในประเทศไทยเมื่อวานนี้

แล้วก็ม้าเหยียบเข้าที่บันเอวเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพจำลองแบบนี้ออกมาแล้ว
ก็มีการเผยแพร่อาการบาดเจ็บที่กระดูกเชิงกราน
แต่ไม่ได้เผยแพร่ออกมาว่าเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าข่าวนี้ค่อนข้างจะปิดอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ
ใช่คือเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ในมือของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้ว
คืออาการปลอดภัย
แต่ว่ารายละเอียดของอาการว่าตรงไหนได้รับผลกระทบ
มีตรงไหนเสียหายหรือว่ามีตรงไหนเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย
เขา ยังไม่เปิดเผยยังไม่พูด
ตอนนี้ความวิตกกังวลบรรดาแฟนคลับที่ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด
ก็เป็นห่วงคุณหลิวเตอหัวนะครับ

แต่โดยรวมแล้วการรักษาเป็นไปด้วยดีไม่มีสิ่งใดน่าวิตกกังวล
ขณะนี้กำลังอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์

พระเอกดังเดินทางถึงประเทศไทยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
เพื่อถ่ายทำโฆษณาบริเวณสถานที่แห่งหนึ่ง

เรื่องสถานที่ยังถูกวิเคราะห์กันอยู่เลยนะ

เพราะว่าบางสื่อของฮ่องกงเนี่ย
เขาก็บอกว่าเป็นที่พังงา

เกิดอุบัติเหตุที่นครราชศรีมา

ก็ยังเป็นข่าวที่ออกมาจากทางฮ่องกงเขา

แต่ที่แน่ออกมาคือบอกว่าระหว่างการถ่ายทำเนี่ย
ม้าที่เขาขี่มาเกิดการพยศ

แล้วก็ถูกม้าเหยียบซ้ำที่บริเวณด้านหลัง

เรื่องต้นทีมงานรีบพาเขาส่งโรงพยาบาลในไทย

ส่งกลับไปรักษาตัวที่ฮ่องกงทันทีคุณ
เขารายงานบอกว่าหลิวเตอหัวได้รับบาดเจ็บตกม้า

เพราะว่ากระดูกสันหลังนี่มันเป็นแกนกลาง

แล้วก็มีเส้นประสาทอะไรอย่างนี้อยู่เยอะนะคะ
แต่คือมันยังไม่ได้รับการยืนยันที่ชัดเจนไงคุณผู้ชม
ที่ไหนด้วยว่าอาการเป็นยังไงแล้วก็ที่ไหน

ว่าเป็นการถ่ายทำโฆษณาที่ชายหาดเขาหลักอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา

อีกที่หนึ่งบอกว่าที่ปากช่องนครราชศรีมาไง
ก็นั่นสิฮะแต่ว่าก็มีรายงานออกมาว่า

เขาก็รีบมาขึ้นเครื่องบินส่วนตัวที่ดอนเมือง
วันที่สิบเจ็ดตอนหกโมงกว่า

เพื่อจะบินกลับไปฮ่องกงเพื่อรักษาตัวทันทีนะครับ
ใครก็รู้จักแหละฮะหลิวเตอหัว

เป็นขวัญใจสาวไทย
ทุกรุ่นก็ว่าได้นะคุณ
คือถึงทุกวันนี้เขาจะเป็นดารารุ่นใหญ่แล้ว
แต่ ความหล่อความเท่เขากินขาดอะโอ้เขายังเท่อยู่
แต่ที่ภาพติดตาก็คือในเรื่องผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ
เสื้อคลุมยาวสีดำ แล้วก็ผู้หญิงซ้อนท้าย
แล้วเขาก็เลือดออกไหลออกตามจมูก
หลังจากถูกทำร้ายต่อสู้กันมาเนี่ยนะ
เออเป็นภาพที่ยังติดตาอยู่สำหรับเรื่องนี้นะครับ

อย่าเพิ่งตื่นตกใจกันไปรอรายงานข่าวที่ชัดเจน
ที่เขาจะแถลงกันออกมาทีละกันในเรื่องของอาการ
ก็ขอให้คุณหลิวเตอหัวปลอดภัยด้วย ครับ